หลายคนบอกว่าดวงไม่ดีจริงไม่ได้หรอกนะที่จอดรถ
เพราะว่ารถมันล้นเมืองเหลือเกิน

เห็นรถกำลังถอยออกพอดีกะว่าเดี๋ยวเสียบเข้าเลย

จอดที่ช่องจอดอยู่ๆมีป้ามหาภัยคนหนึ่งยืนจองช่องจอดรถผมกำลังจะเข้าจ
กลับให้ไปจอดที่อื่นและตอนนั้นที่จอดก็หายากมากเพราะวันหยุดคนมันเยอะ
พฤติกรรมแย่แบบนี้ไม่สมควรอยู่ร่วมสังคมกับคนอื่น
น่าไปอยู่ดาวอังคารเป็นไปได้ช่วยแชร์กันหน่อยครับ
แล้วก็ติดแท็กเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้

ออกให้แล้วเนาะคือเป็นช่วงวันหยุดวันแม่นี่แหละ

เขาก็บอกว่ามาจองแบบนี้ได้ยังไง
คนเขาเลี้ยวเข้ามาขนาดนี้แล้วแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วอะนะคะ
แถมเจ้าของคลิปเล่าเพิ่มเติมด้วยว่าตอนแรกอะ
เห็นป้ากวักมือเรียก อ๋อนึกว่าเรียกให้รถตัวเขาเนี่ยเข้าไปจอด

เรียกเออกวักออกคือดูผิดดูจังหวะผิด

การยืนจองที่จอดรถแบบนี้ในต่างประเทศ

แต่ประเทศไทยเรายังไม่ได้มีกฎหมายห้ามไว้
มันผิดแค่มารยาทเฉย

ไม่ใช่มาจองกันแบบนี้มันทำไม่ได้

อย่าด่าอะไรที่มันพรุษวาสออกไป

ในส่วนของคนที่ไปจองยังไม่มีกฎหมาย
แต่ถ้าไปเอาเก้าอี้ไปวางเอาไว้เอาของไปวาง